ย้อนดูซะหน่อยคุณผู้ชมฮะช่วงเจ็ดวันในช่วงเทศกาล
หยุดยาวสงกรานว่าเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งกันบ้าง
และจังหวัดไหนครองแชมป์อุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะครับ
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้
รวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำ

ก็เป็นวันที่เจ็ดครับของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่
ขับขี่ยังปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
แต่แค่วันเดียวเนี่ยคุณผู้ชมแค่สิบเจ็ดเมษาวันเดียวนะ
มีอุบัติเหตุ๑๘๓ครั้ง
บาดเจ็บไปสองร้อยสองราย

นี่ไงคือผลของวันสุดท้ายเพิ่งออกมาเมื่อกี้
ทีนี้อยากรู้ว่ารวมทั้งเจ็ดวันของการรณรงค์ค่ะ
นับตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนจนสิบเจ็ด เมษายนค่ะ
มีอุบัติเหตุรวม สองพันสองร้อยสาม ครั้งครับ
มีผู้บาดเจ็บเนี่ย สองพันสองร้อยแปด ราย
มีชีวิตที่ศูนย์เสียไปในช่วงเจ็ดวันนี้ถึงสองร้อยหกสิบสี่ศพ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด
เชียงรายครับคุณผู้ชมฮะหกสิบแปด

ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
กรุงเทพมหานครครับยี่สิบสองศพ
และจังหวัดที่มีคนเจ็บสะสมสูงสุดคือ
นครศรีธรรมราชเจ็ดสิบคน
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ

มีร้อยละ สามสิบแปดจุดสองสอง ครับ

แล้วก็มีการขับรถแบบตัดหน้ากระชั้นชิด

ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็

มอเตอร์ไซค์ครับหรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเอง